อีกข่าวที่ยังคงต้องหาคำตอบรอคำชี้แจงกันอยู่ว่ามันไปผิดพลาด
ในขั้นตอนไหนนะคุณมิ้วนะคุณผู้ชมฮะ
เพราะว่าจากกรณีที่ทางกู้ภัยทางหลวงไปพบอุบัติเหตุนะครับ
ว่ามีรถเก่งคันหนึ่งชนเบรเออร์อยู่ที่มอเตอร์เวย์
แล้วก็เอารถคันนี้มาเก็บไว้จุดเก็บหลักฐานของกลาง

ไปสิบสองชั่วโมงแล้วจากจุดเกิดเหตุลากเอามาไว้ที่นี่

ส่วนนี้เป็นวงจรปิดนะฮะจับภาพตอนที่

มาพบศพผู้เสียชีวิตติดคาอยู่ในซากรถคันนี้
คันสีขาวสภาพมันพังยับเยินฮะ
หลังจากที่ลากมาจากจุดเกิดอุบัติเหตุตรงมอเตอร์เวย์นะครับ

จะเห็นภาพว่าตำรวจร้อยเวรเจ้าของคดี
เดินลงมาตรวจสอบที่ซากรถเก๋งนิสสันสีขาว
หมายเลขทะเบียน สองกไก่รอเรือ หนึ่งเจ็ด
หลังเกิดอุบัติเหตุพุ่งชนแบรีเออร์ถนนมอเตอร์เวย์
สายเจ็ดฝั่งขาเข้าพัทยา
และตรงนี้เก็บไว้ตรงที่จุด

จะมาค้นหาเอกสารบางอย่างภายในรถ
แต่เปิดเข้าไปถึงกับพังงะแล้วฮะ
เพราะว่าไปพบศพของผู้เสียชีวิต
เห็นเจ้าหน้าที่ไหมฮะตอนแรกทำอะไรไม่ถูกเหมือนกันนะ

ศพผู้เสียชีวิตก็คือนายพัทรชัยอัธพรอายุหกสิบแปดปีนะครับ
กู้ภัยเร่งเข้ามาตรวจสอบ
นี่กลายเป็นประเด็นที่สังคมกำลังรอคำตอบนะว่า
ทำไมถึงทิ้งศพอยู่ในซากรถถึงสิบสองชั่วโมง
ถ้าก่อนหน้านั้นเนี่ยผู้ชายคนนี้เขาแค่บาดเจ็บก็ไม่มีใครช่วยเหลือใช่ไหม นะฮะล่าสุดวันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรานะฮะ
โรงพยาบาลตำรวจนะครับเพื่อไปติดตามบรรยากาศที่ญาติ
เดินทางมารับศพของนายพัชรชัยพัทรชัยนะฮะ
เพื่อนำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิด
คุณผู้ชมลูกสาวแล้วก็ครอบครัวของผู้ตาย

บรรยากาศก็อย่างที่เห็นแล้วเป็นไปด้วยความโศกเศร้า
เพราะว่าสูญเสียคนที่รักไปนะครับ
ส่วนผลชนะสูตรเบื้องต้นจากแพทย์ระบุ

เกิดจากภาวะเลือดคั่งในช่องเยื่อหุ้มหัวใจ
เนื่องจากคั่วหัวใจฉีกขาดปริแตกและกระดูกซี่โครงหักนะครับ
ส่วนระยะเวลาการเสียชีวิตและผลชนะสูตรอื่น
ต้องรอผลอย่างเป็นทางการอีกครั้งภายใน สี่สิบห้า วัน
แต่ลูกสาวยังติดใจสงสัย
และมีข้อสงสัยที่สำคัญเดี๋ยวกลับมาดูเรื่องของการชี้แจงด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะเพราะว่าลูกสาวตัดสินใจว่าจะเอาเรื่องแล้วนะคะ